สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในช่วงก่อนที่เราจะถึงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
จะมีอยู่สามราศีที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะ
แต่ว่าทั้งสามราศีไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมาเยือนค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกนั่นเองค่ะ

เรื่องที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกคนไหนค่ะ
วางแผนว่าอยากจะย้ายงานออกงานอยู่แล้วนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายสมใจปรารถนานะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่อยากจะย้ายงาน
ยังอยากจะทำงานในองค์กรเดิมนะคะ
ก็อาจจะมีการโยกย้ายภายในค่ะ
เช่นอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่ใหม่นะคะ

หรือว่าจะมีการย้ายแผนกย้ายออฟฟิศนะคะ

ก็จะนำพาสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ
เรียกได้ว่าโดยรวมหน้าที่การงานของคุณนะคะ

งานนั้นก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
หรือว่าถ้าคุณมุ่งหมายนะคะ
วางแผนว่าอยากจะพิชิตเป้าหมายอะไรบางอย่างนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะพิชิตเป้าหมายนั้นได้สำเร็จค่ะ

ที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงมาเยือนค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนนะคะ

เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดี
เพราะว่ามีดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาทับในดวงชะตานะคะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีเมทุนค่ะ
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง
อะไรที่คุณคิดว่ายากหรือว่าเกินความสามารถ
สิ่งนั้นมีโอกาสที่จะได้กลายเป็นความจริงนะคะ
โดยรวมดวงชะตาของชาวราศีเมทุนค่ะ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
เพราะว่าดวงดีทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะคอยอุปถัมภ์
คอยช่วยเหลือเกื้อกูลจนทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ดวงชะตาดีเพราะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนในชีวิตค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะ
สำหรับเรื่องที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ
เพราะว่าการเงินของชาวราศีธนูค่ะในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะคะ
เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยค่ะ
ไม่ว่าชาวราศีธนูนะคะจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ
หากชาวราศีธนูนะคะบริหารจัดการเงินให้ดีก็มีโอกาสที่จะตั้งตัวได้
และมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมีทรัพย์ในปีหน้านะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้เจอการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแล้ว
ขอบคุณหมอไก่ด้วย ก็คือราศีเมถุน มีราศีของคุณชนะไงคะ เย้ ก็รอดูแล้วกันว่าโค้งสุดท้ายจะเปลี่ยนแปลงไปใน